คนน้ำใจดีเหมือนกันตั้งใจเลยว่าเธอเนี่ยจะไปช่วยทำความสะอาดสถานสงเคราะห์แล้วก็ไปมาแล้วถึงสามแห่งเลยนะสำหรับนักแสดงสาวคนสวยนี่เลย
ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์คุ้มครองคนที่ไร้ที่พึ่งนะคะจังหวัดสมุทรปราการรวมไปถึงชุมชนเกาะเลิ้งสัมพันธ์ซอยอ่อนนุชหกสิบหก
และก็สถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนพญาไทยอำเภอปากเกร็ดด้วยนะคะ
โดยเจ้าตัวบอกว่าไม่คิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะ
ซึ่งขวัญก็บอกว่าอยากจะช่วยลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ
ก่อนจะบอกด้วยว่าอยากให้ทุกคนช่วยเหลือกันในส่วนที่แต่ละคนพอจะทำได้
ไม่ว่าจะเป็นหยุดอยู่บ้านเป็นการพักเชื้อเพื่อชาติประเทศไทยของเราจะได้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะ
เมื่อเรามีอุปกรณ์ครบเรามีคนครบแล้ว เรามีน้ำยาครบเราต้องก้าวออกไปช่วยเหลือสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นที่ที่แบบ ที่คนเขาต้องการจริงหรือเป็นที่ที่แบบหน่วยงานเขาไม่ถึงแล้วก็เข้าไปช่วย
สถานการณ์ปัจจุบันมันค่อนข้างที่จะวิกฤตแล้วก็เครียดนะคะแต่อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีสติ
ให้กำลังใจคุณหมอทุกท่านนะคะหรือว่าบุคลากรทุกท่านที่ทำงานให้ชีวิตคนแล้วก็เสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเรานะคะก็ขอบคุณมากเลย